การบันเทิงตอนนี้รันของจริงคุณผู้ชม

ยอดพุ่งเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าดอกเห็ดพี่แจ๊ค ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้วงการบันเทิงอ่วมอรไทยจริงค่ะ
เข้าสู่วันที่สามคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ
ตอนนี้มีศิลปินนักแสดงนะคะรวมไปถึงนักร้อง
ติดโควิดสิบเก้า หกคนด้วยกันคุณผู้ชม
อย่างที่เรานำเสนอไปนะคะ ก็มีคุณสแตมคุณกัจจังน้องปีโป้นะคะดีเจเพชรจ้า
รวมไปถึงสองคนล่าสุดคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องแบงค์ทิติแล้วก็คุณเวย์ไทเทเนียมนั่นเองค่ะ
น้องแบงค์ทิติเนี่ยเป็นนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังจากค่ายนาดาวบางกอกนะคะ
ส่วนพี่เวย์อย่างที่ทราบนะคะก็เป็นสมาชิกวงไทเทเนียมค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะน้องแบงค์ทิติค่ะนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังนะคะ
สังกัดนาดาวบางกอกค่ะที่ตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัวนะคะ
ก็ได้โพสต์ผลตรวจโควิดออกมาแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าพบเชื้อค่ะ
น้องแบงค์โพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายน
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องไปไหนกันบ้างค่ะ

น้องแบงค์เอาของไปให้พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็กลับไปคัดเลือกทหารอย่างที่เราได้ดูภาพข่าวกัน

ใช่นะคะภาพนี้แหละคุณผู้ชมเป็นภาพเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือน้องก็ไปผ่อนผันทหารแล้วก็มีการถอดเสื้อผ้า

ถูกต้องนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมหลายคนก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงค่ะ
แล้วพอตอนทราบข่าวปุ๊บนะคะว่ามีผู้บริหารพี่บอมเนี่ย
เห็นต้องอ้าปากให้เห็นว่ามันครบหรือเปล่าใช่ใช่นะคะ
ปั๊บนะคะน้องแบงค์นะคะก็ซึ่งได้ไปร่วมงานก่อนหน้านี้นะคะ
ก็รีบไปตรวจเช็คทันทีเลยคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดก็พี่เวย์เนาะ
คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะเราต้องระมัดระวังนะ
คือตรวจรอบแรกไม่พบนะคะแต่ว่ากลับไปบ้านสังเกตอาการตัวเอง

รู้สึกเหมือนมีไข้ปวดหัวนะคะก็เลยไปตรวจอีกครั้งผลออกมาก็คือของพี่เวย์ไทเทเนียมก็คือพบเชื้อโควิดนั่นเองนะคะ
คือตอนนี้ที่ต้องกังวลก็คือภรรยากับลูกอีก
แล้วนะคะแล้วก็ดูแลลูกอยู่ที่บ้านด้วยก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งบ้านที่หลายคนบอกว่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งจัดงานปาร์ตี้กันไป
แต่ดีอย่างที่ทุกคนดาราที่เรากล่าวชื่อไปเนี่ยเขาแสดงไทม์ไลน์ชัดเจนกันหมดเลยนะคุณผู้ชม
ผ่านทางโซเชียลบอกว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
พ้นไปเพียงคืนแรกคุณผู้ชมอย่างที่รู้เนาะลูกยังเล็กค่ะหัวอกคุณพ่อร้องไห้คิดถึงลูกแล้ว
บอกเลยว่าปกติเนี่ยเขาเป็นคนติดลูกมากไม่คิดว่าสิ่งที่กลัวที่สุดคือการไม่ได้เจอไม่ได้กอดลูกเนี่ย
มันจะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมานั่นเองค่ะคนก็เข้าไปส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันเยอะเลยนะคะ
ส่วนคนใกล้ชิดอย่างที่บอกไปนะคะก็คือทั้งภรรยาทั้งลูกครอบครัวของคุณอุ้มลักษณาแล้วก็เพื่อนๆสนิทที่ได้มีการจัดปาร์ตี้วันเกิดในครั้งนั้นนะคะ
ตรวจหาเชื้อกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผลเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตอีกครั้งนะคะ